กระทั่งทำให้รถที่ประสบอุบัติเหตุนั้นเกิดไฟลุกท่วมเลยนะครับ
ผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นคนขับรถเสียชีวิตถูกไฟคลอก
ส่วนผู้เป็นแม่แล้วก็ลูกอีกสามคนพลเมืองดีทุบกระจกรถ
ช่วยเหลือออกมาได้มีภาพเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะ
นี่แหละครับเป็นภาพรถเก๋งสีขาวสภาพหน้าทิ่มลงไปที่ร่องกลางถนน
โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำดับไฟนะฮะ
เบื้องต้นคนขับรถถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาที่นั่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
จุดเกิดเหตุหน้าสพห้วยใหญ่ทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่ง สัตหีบเขาดิน
ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
เจ้าของคลิประบุว่าพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่
ช่วยเหลือออกมาได้สามคนเป็นหญิงหนึ่งคนเด็กหญิงหนึ่งคนและเด็กชายหนึ่งคน
อยู่ในอาการสาหัสทุกคนนะครับส่วนคนขับในระหว่างการเข้าไปช่วยเหลือ
มีเสียงระเบิดจากถังน้ำมันแล้วก็มีไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง
จนไม่สามารถนำตัวเขาออกมาจากการ ถูกอุบัติเหตุได้นะฮะ
ดังนั้นตัวเขาจึงถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ภายในรถครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ อันนี้เจ้าของคลิปเขาโพสต์ข้อความไว้แบบนี้นะครับ
มีการประกาศตามหาญาติผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งรถเก๋งคันดังกล่าวเป็นรถเก๋งนิสสันทีด้าสีขาวทะเบียนกไก่ททหนึ่งเก้าหนึ่งสองระยอง ชนอัดติดกับท่อระบายน้ำก่อนไฟลุกไหม้ นายจักรพันธ์ผูกดวง
เห็นรถเก๋งคันนี้นะฮะประสบอุบัติเหตุอยู่จึงรีบจอดรถลงไปช่วยเหลือ
พอเข้าไปถึงเห็นกลุ่มควันไฟเริ่มไหม้จากบริเวณห้องเครื่อง
ขณะเดียวกันได้ยินเสียงของเด็กร้องออกมาจากในรถนะครับ
ตัดสินใจถอดหัวเบาะพนักพิงรถ
งัดกระจกรถเก๋งจนแตก
และช่วยเหลือหญิงสาวที่นั่งข้างคนขับ
และเด็กอีกสองคนที่นั่งอยู่เบาะหลังออกมาได้สำเร็จ
ตำรวจภูทรห้วยใหญ่สอบสวนทราบนะครับว่า
รถคันดังกล่าวมากันแบบครอบครัวสี่คน
คือพ่อแม่แล้วก็ลูกชายลูกสาวอีกรวมเป็นสี่นะฮะ
ระหว่างเดินทางกลับผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นคนขับรถ
ว่าหลับในครับจนรถเสียหลักตกร่องกลางถนน
และพุ่งชนกับท่อระบายน้ำ
ทำให้เกิดไฟไหม้จนมีผู้เสียชีวิต
และผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ